สวัสดีค่ะซินแสเป็นหนึ่งมุมอุดรค่ะวันนี้นะคะ เรามาพูดคุยกันในเรื่องของรถยนต์กันบ้าง
หลายๆ ครั้งที่เราพูดเรื่องบ้านเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องนู่นนี่นั้น
อาจารย์โชคอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ คือเรื่องของอาถรรพ์ห้าสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในรถค่ะ
เมื่ออยู่แล้วเนี่ยจะส่งผลให้มีปัญหาในเชิงลบดังนั้นไม่แนะนำเลยค่ะ
มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะ สิ่งของที่มีรอยร้าวเขาห้ามเลยนะคะ
เพราะเชื่อว่าสิ่งของที่มีรอยร้าวเนี่ยจะส่งผลให้เจ้าของรถให้สามีภรรยาให้คนในครอบครัวค่ะ
มีการแตกแยกสูงรอยร้าวได้แก่อะไรบ้างบางคนก็จะมีแก้วมีหน้าปัดต่าง
บางคนกระจกเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางคนเห็นว่าเอ๊ะอาจารย์ขาเป็นมุมเล็กๆเอง
ไม่ต้องเปลี่ยนได้ไหมคะไม่ได้ค่ะหนึ่งรอยร้าวเนี่ยจะเป็นรอยร้าวใหญ่ในครอบครัว
ซึ่งไม่แนะนำค่ะ ข้อที่สองค่ะ นาฬิกาตายค่ะ ไม่แนะนำนะคะ
เพราะนาฬิกาตายนาฬิกาเปรียบเสมือนการเดินทางของชีวิต
เปรียบเสมือนความร่ำรวยในทุกเวลาเมื่อนาฬิกาตายส่งผลให้การเงินติดขัด
ส่งให้ผลการงานติดขัดที่สำคัญส่งผลให้เรื่องราวต่างๆเนี่ย
หยุดชะงักค่ะไม่แนะนำเลยนะคะโดยเฉพาะนาฬิกาตายค่ะ
ข้อที่สามนะคะเรื่องของพวงมาลัยค่ะหลายท่านหลายคนนะคะ
ชอบสักการะนะคะซึ่งสักการะได้อาจารย์ไม่ห้ามค่ะ
แต่เมื่อสักการะแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้จนแห้งค่ะ
เมื่อแห้งเนี่ยจะมีปัญหาค่ะปัญหาเรื่องหวัดเรื่องภูมิแพ้ค่ะ
พอแห้งปั๊บก็จะมีเศษต่างๆเมื่อแอร์ยิงเข้าจมูกปั๊บ
จบเลยค่ะภูมิแพ้ก็เกิดคือเรื่องสุขภาพนั่นเอง
อาจารย์ไม่แนะนำนะคะ ข้อที่สี่ค่ะนะคะ
ใครค่ะที่ชอบเรื่องของบรรพบุรุษนะคะ
นำภาพของบรรพบุรุษที่คุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะเสียชีวิตแล้ว
ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าในรถเนี่ย
เปรียบเสมือนความไม่สงบค่ะอากาศร้อนสิ่งต่างๆเนี่ย
เราแนะนำว่าควรจะนำท่านเนี่ยไปอยู่ที่สงบ
ถือว่าดีที่สุดค่ะหรือบางคนอาจจะมีคำถามกลับมาหาอาจารย์ว่า
อาจารย์ขาแล้วพระพุทธรูปหรือพระต่างๆล่ะคะ
ทำไมอยู่ได้ต้องบอกองค์พระต่างๆเนี่ย
เราเสริมด้วยความเป็นมงคลค่ะแต่อะไรที่เกี่ยวกับการเสียชีวิต
บรรพบุรุษต่างๆไม่แนะนำเลยค่ะนำท่านมาอยู่ในที่เย็นและสงบดีที่สุดค่ะ
ข้อที่ห้าค่ะเศษสตางค์นะคะหรือเงินเนี่ย
ไม่ควรหล่นอยู่บนพื้นรถค่ะเพราะเขาถือว่าไม่เป็นมงคลนะคะ
ในการเหยียบย่ำเงินเนี่ยถือว่าไม่เป็นมงคลอย่างแน่นอน
ดังนั้นไม่แนะนำทุกครั้งนะคะที่เราล้างรถหรือเก็บรถควรจะเก็บเหรียญ
เก็บแบงค์ทั้งหมดเก็บไว้อย่าให้ล่วงหล่นหัก
จะทำอะไรไม่เจริญเลยค่ะสำหรับข้อที่หกค่ะ
ข้อนี้แถมนะคะเขาบอกว่าห้ามมีไฟแช็กวางไว้ในรถค่ะ
ถือว่าไม่ดีนะคะ หลายคนบอกไม่ดียังไงคะ
ไม่เป็นมงคลยังไงไม่ค่ะมันจะระเบิดค่ะนะคะ
เพราะไฟแช็กเนี่ยมันมีตัวก๊าซอยู่ และไม่แนะนำหลายรถหลายคันที่วางไว้
แล้วเกิดอุบัติเหตุในลักษณะของแก๊สระเบิดแบบนี้อันตรายค่ะ
อย่าไว้นะคะ อย่าหาทำค่ะนะคะ ดังนั้น หก สิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในรถ
เพราะเป็นอาถรรพ์นะคะส่งเสริมส่งผลให้มีปัญหามากมายค่ะ
และอาจารย์ก็ขอสรุปนะคะของอาถรรพ์ห้าสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในรถค่ะ
ข้อที่หนึ่งสิ่งของที่มีรอยร้าว ข้อที่สองนาฬิกาตายค่ะ
ไม่แนะนำนะคะข้อที่สามพวงมาลัยที่แห้งคารถ
ข้อที่สี่เป็นรูปบัมพบุรุษหรือเป็นรูปของคนที่สูญเสียไปแล้วเนี่ย
เก็บออกค่ะข้อที่ห้าค่ะนะคะเรื่องของสตางค์เนี่ยสังเกตดีๆค่ะ
เพราะเหรียญเอ่ยอะไรเอ่ยเวลาล่วงหล่นอยู่ตามซอกตามสิ่งต่างๆ
ลองหาและหยิบขึ้นมาเก็บดีๆค่ะห้าสิ่งนี้เป็นสิ่งของอาถรรพ์
ที่ไม่ควรอยู่ในรถนะคะลองดูดีๆเก็บดีๆสะสางดีๆ
และจะเสริมความเฮงให้กับเราค่ะ ศาสตราจารย์พุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมานะตนค่ะ